นี้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา
และพระชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
ประกาศในราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ

หนึ่งในเป้าหมายหลักของคสช.หลังการรัฐประหาร คือจะไม่ให้การเมืองกลับเข้าสู่วังวนแบบเดิม
นำไปสู่ความแตกแยกของประชาชน

ใช้ในการคัดคนเข้าสู่สภา
ถูกออกแบบให้มีความเข้มข้นมากขึ้น
ในการเลือกตั้งครั้งที่ ยี่สิบแปด ของไทย
โดยเปลี่ยนจากระบบเขตเดียวเบอร์เดียว
ที่มีสสเขต สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน

เป็นระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสม
โดยมีสสเขต สามร้อยห้าสิบ คน
และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
และใช้บัตรลงคะแนนเพียงหนึ่งใบ

จากนั้นจะนำคะแนนที่พักการเมืองแต่ละพักได้รับ

คำนวณเพื่อกำหนดที่นั่งสอสอพึงมีของแต่ละพัก
และกำหนดจำนวนสสบัญชีรายชื่อ

ผู้ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดจากจำนวนสสบัญชีรายชื่อ

ส่วนพรรคขนาดใหญ่จะมีที่นั่งลดลง
ขณะที่การเตรียมความพร้อมของพรรคการเมือง

ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้านั้น
ขณะนี้ยังคงเคลื่อนไหวไม่ได้
เพราะยังติดล็อกจากคำสั่งคอสช.
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสในราชกิจจานุเบกษา
ตามปฏิทินของกกต.เมื่อกฎหมายลูก
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสประกาศออกมาแล้ว

จะเริ่มนับเวลาขยายระยะเวลาการบังคับใช้ออกไป เก้าสิบ วัน
โดยระหว่างนี้รัฐบาลและคอสช.

ไฟเขียวให้พักการเมืองสามารถทำกิจกรรมบางส่วน
เพื่อปรับปรุงพักให้มีคุณสมบัติครบตามที่กฎหมายกำหนด
ขณะเดียวกันกกตจะเดินหน้าแบ่งเขตเลือกตั้ง
โดยกำหนดรูปแบบเขตเลือกตั้ง สาม รูปแบบ
และนำไปสอบถามความคิดเห็นจากพรรคการเมือง
ส่วนกระบวนการคัดสรรผู้สมัครรับเลือกตั้งของแต่ละพรรคนั้น
ว่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน
และในช่วงกลางเดือนธันวาคม
ซึ่งหลังจากที่กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสมีผลใช้บังคับ
คสช.ก็จะปลดล็อกให้พรรคการเมือง
สามารถเคลื่อนไหวทางการเมืองได้อย่างอิสระ

คณะรัฐมนตรีสามารถนำร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสส.
คาดกันว่าต้นเดือนมกราคมปี สองพัน
หลังการประกาศพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง
กกตจะประกาศวันเลือกตั้ง วันรับสมัคร
และประกาศจำนวนสสรวมถึงเขตเลือกตั้ง
และเริ่มรับสมัครสอสอในวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคม
ก่อนที่จะเปิดคูหาให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ลงคะแนนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์

การเลือกตั้งไม่สามารถจัดขึ้นได้ตามที่คาดการณ์กันไว้
ไทม์ไลน์สามารถขยายไปได้ถึงต้นเดือนพฤษภาคม
ที่จะครบกรอบเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
หลังการบังคับใช้กฎหมายเลือกตั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน